คู่แล้วกันนะคะคู่นี้บอกเลยว่ากำลัง in love สุดๆนะคะสำหรับนี่เลยนะคะ
แพทย์พระประพาแล้วก็คุณนายแฟนของเขา เอ่ อนะคุณผู้ชมค่ะ ใช
และที่สำคัญคุณผู้ชมนี่เขาไม่ได้ in love แต่แม่แพทย์อย่างเดียวนะ
น้องเรซิ่งเนี่ยเขาก็ in love กันด้วยเออพูดถึงแม่ลูกคู่นี้นะคะ
ก็มีความฮากากันมาฝากกันคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยดีกว่านี่
แล้วพักนี้แม่แพทย์นะคะเขาก็มีคุณตำรวจเข้ามาช่วยดูแลหัวใจด้วย
รวมไปถึงดูแลน้องเรสซิ่งด้วยเรียกว่าคอยตามประกบดูแลความปลอดภัยทุกระเบียดนิ้วเลยนะจ๊ะ
เอาหวานไม่หวานก็ดูซะก่อนตามภาพเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยโพสต์คลิปว่าเป็นพี่เลี้ยงให้น้องเรซิ่งด้วยนี่ไง
ดูแลใจถึงพึ่งพิงได้เออ

และถ้าพูดถึงเรื่องความซี้ความรู้ใจของแม่ลูกคู่นี้
บอกเลยว่าแม่แพทย์กับน้องเรสซิ่งเนี่ยเขาเหมือนกันเป๊ะเลย

ดูอย่างแฟชั่นเสื้อผ้าเขาซะก่อนต้องใส่แบบเข้าเซ็ตเหมือนกันนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน

แม่แพทย์เนี่ยแต่งเป็นแบบบอยไปเลยจ้

ดูจากผมสั้นแล้วเนี่ยเอ้ยก็เหมือนเหมือนกันนะ
เหมือนฝาแฝดเลยเหมือนน้องเลสซิ่งเลยอะ

นี่เหมือนกันเหมือนฝาแฝด๑๐๐

แม่แพทย์เนี่ยเขาโพสต์ในคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วยนะ

ว่าจะฮากากันขนาดไหน
แล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องรีบ เอาล่ะแกงลูกไปหนึ่ง

กลิ่มแบบอารมณ์เจาะอะไรอย่างเงี้ยสงสัย

ถ้าเป็นสมัยก่อนเราดูละครนี่คือทัศน์ดาวเนาะ
ปลอมมาไงก็ไม่รู้เลยว่าเป็นแบบผู้หญิงอะ
ปลอมมายังไงพระเอกก็จำไม่ได้งงไปหมด
แซวขำนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้